ขีดเส้นใต้เมืองไทยวันนี้นะคะดูประเด็นการเมืองร้อนกันหน่อยค่ะ
ตอนนี้ต้องบอกว่าเป็นอดีตรักษาการคณะกรรมการ
ก็ต้องไปดูกันหน่อยว่าเจ้าตัวเขาบอกว่า
ถึงแม้ว่าจะถูกมาตรา สี่สิบสี่ ลงดาบแบบนี้
แต่ก็ยังจะไม่หยุดให้ความเห็นทางด้านการเมืองนะคะแล้วก็ไม่รู้เหมือนกันว่า
เรื่องของอนาคตในทิศทางการเมืองจะมีการเคลื่อนไหวอย่างไรบ้างหรือเปล่า
วิเคราะห์พร้อมกันกับคุณสุภาพคลี่ขจายค่ะ
ขอบคุณครับคุณมิ้นครับคุณกอล์ฟครับ

เมื่อวานทั้งวัน ลามมาจนถึงเช้าวันนี้
ข่าวแนวการเมืองเนี่ยโฟกัสไปตรงนี้แหละครับ
มาตรา สี่สิบสี่ จากหัวหน้าคอสชสั่งปลด
อาจารย์สมชัยศรีสุทธิยากรจากกกต.
ท่านลองดูหัวข่าว ดูอารมณ์ดูสีสันของแนวข่าววันนี้สิ
เย้ยได้เปิดหน้าคอสช สมชัยยอมรับมาตราสี่สิบ

มาอีกฉบับหนึ่ง เป็นเกียรติที่ถูกปลด
สมชัยลั่นจัดหนักตามเดิม
เอามีอีก สมชัยนัดเปิดใจโดนปลด
เออ เอาอีกฉบับหนึ่ง สมชัยแบะท่าเล่นการเมือง

คือแปลความตามความหมายได้นัยยะว่า
คนอื่นเขาถูกมาตราสี่สิบสี่ปลด

แต่ว่าอาจารย์สมชัยมีความรู้สึกว่าเหมือนเข้าทางหรือเปล่า

ฉะนั้นขอพูดสายกับอาจารย์สมชัยศรีสุธิยากรหน่อย

ครับคุณสุภาพครับท่านผู้ฟังครับท่านผู้ชมสวัสดีครับ ไม่
ไม่รู้สึกจ๋อยมั่งเหรอโดนคำสั่งมาตรา๔
สี่เนี่ย ผมว่าสื่อก็ลงเกินไปคุณสุภาพ
เมื่อวานเนี่ยผมเข้าสำนักงานไปเก็บของ

สื่อก็ถามจะเป็นยังไงอะไรยังไง
ความจริงก็ไม่ต้องการจะให้สัมภาษณ์ใดๆทั้งสิ้นด้วยซ้ำนะฮะ ฮะ
ถ้าเก็บของเสร็จแล้วเนี่ยค่อยว่ากันจะสัมภาษณ์อะไรค่อยตอนนั้น
เพราะว่าต้องใช้เวลาในการเก็บของสองสามวันใช่ไหม ครับ
ปรากฏสื่อก็จะถามอย่างนู้นอย่างนี้ไปเรื่อยๆ
ก็มีประเด็นถามเช่นแล้วยังจะให้สัมภาษณ์ทางด้านการเมืองต่อไปไหม
ผมก็บอกว่าถ้ามันมีประเด็นที่มันเป็นสาระ
เนี่ยผมก็ยังให้ความเห็นนะเพราะว่าคำสั่งไม่ได้ว่าห้ามผมพูด

เหมือนเข้าทางอะดูยัง เข้าทาง

แล้วพรุ่งนี้แถลงข่าวอีก
นี้เนี่ยเป็นเพียงแค่ว่าผมบอกว่าผมจะเก็บของเสร็จเนี่ย
น่าจะออกจากออฟฟิศประมาณบ่ายสาม มีอะไรค่อยคุยกัน ครับ
ความหมายคือปัดจากเมื่อวานนี้ไงบอกว่ายังไม่แถลงหรอกยังไม่พูดอะไรทั้งสิ้นนะ
เดี๋ยวขอไปเก็บของก่อนนะครับยังยุ่งอยู่นะ
ดังนั้นก็บอกว่าพรุ่งนี้เนี่ยน่าจะบ่ายสามน่าจะเก็บเสร็จ
ก็เสร็จแล้วเนี่ยมีอะไรค่อยคุยกัน ไม่ได้นัดแถลงข่าวเลยเดี๋ยว เออ
กลายเป็นว่าจะมีกองกำลังของใครมาดูแลเป็นพิเศษวุ่นวายอีกนะครับ
ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยครับไม่ได้เป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่มากมาย
ก็เป็นเพียงแค่คนคนหนึ่งซึ่งเก็บของออกจากสำนักงาน
สื่อเองก็อย่าไปสนใจมากเกินไปสิครับสื่อมาสนใจขนาดนี้
เดี๋ยวกลายเป็นว่า ดักออกทุกประตูเลยเมื่อวานก็ดักเข้าทุกประตู
ไม่สนใจไม่ได้เพราะที่ผ่านมาเนี่ยหนึ่ง
มีแต่คนรู้จักอาจารย์สมชัยเพราะว่าออกมาออกความเห็นเรื่องนั้นเรื่องนี้

นั่นแหละพูดมากเลยโดนปลดก่อนคนแรกเลยไง
ไม่ใช่เอาทีนี้ถามอาจารย์อาจารย์ประเมินว่า สมควรโดนไหม
ประเมินตัวเองไหมว่าที่ทำทำมาที่พูดพูดมาเนี่ย
ผมไม่ได้พูดถึงตัวเองนะแต่ผมพูดถึงสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับองค์กรอิสระโดยรวมอย่างนี้แล้วกัน
ว่าในกรณีซึ่งหัวหน้าคอสชใช้อำนาจในการปลดหนึ่งคนในองค์กรอิสระ
ด้วยเหตุที่ว่าให้สัมภาษณ์แล้วจะทำให้เกิดความสับสนต่อกระบวนการจัดการเลือกตั้ง
หรือกำหนดการการเลือกตั้งนั้นนะครับ
มันเป็นสัญญาณครับว่าอนาคตข้างหน้าเนี่ยปลดใครก็ได้นะ
อันนี้น่ากลัวถ้าหากว่ากรรมการสิทธิ์พูดไม่เข้าหูปลดได้นะ
ถ้าหากว่าสารรัฐธรรมนูญพูดไม่เข้าหูตัดสินใจต่างๆวินิจฉัยออกมาไม่เข้าทางปลดได้นะ
หรือแม้กระทั่งกรรมการการเลือกตั้งในอนาคต นะครับว่า
ถ้าหากว่าไปเห็นนะครับว่าใครกระทำผิดทุจริตแล้วก็ดำเนินการต่างๆ
อ้าวไม่เข้าทางอีกแล้วปลดได้นะ
ดังนั้นเนี่ยมันเป็นความกังวลความน่าเป็นห่วงที่เกิดขึ้นครับว่า
จากนี้ไปเนี่ยองค์กรอิสระเองเนี่ยอยู่ในมือของคสช.อืม
อันนี้น่ากลัวผมไม่ได้สนใจตัวผมเอง
ตัวผมเองเนี่ยผม เรียนพี่สุภาพความจริงผมหาทางออกตั้งนานแล้ว
นะฮะคือก็พูดตลอดเวลาที่ครอบครัวใครต่อใครก็บอกออกได้แล้วออกได้แล้ว

ยาก็บอกว่าตั้งแต่แต่งงานเนี่ยเธอออกได้แล้วเธอลาออกได้ไหม
ผมจะบอกผมขัดคำสั่งที่บ้านไงจำได้ไหม
ผมว่า จุดหนึ่งที่อาจารย์ประเมินไหมว่าที่ออกมาพูดแล้วก่อให้เกิดความสับสนเนี่ย
ออกมาบอกว่าใครที่คาดคิดว่าจะเลือกตั้งสสได้โดยไม่จังไม่ต้องเลือกสว. คุณสุภาพ
ตอนผมพูดเรื่องสอสอเนี่ยว่าถ้ายื่นกฎหมายสอสอให้สารรัฐมนูลนั้นเนี่ย
จะมีการทำให้รถแมพขยับสองเดือน

ยื่นสอสอไม่กระทบยื่นสอสอไม่กระทบไม่เป็นปัญหายื่นได้
พอผมบอกว่ายื่นสอสอกระทบสองเดือน
เขาก็ไปนับวันใหม่และนับเดือนใหม่ตามที่ผม

ยื่นไม่ได้ถ้ายื่นแล้วกระทบสองสามเดือน

ตรงกันก่อนหน้านี้พูดแบบหนึ่งหลังหนึ่ง

คนที่พูดครั้งเดียวสองเดือนนิ่ง

ลาออกจากกกต.

แล้วไปสมัครเป็นเลขากรกต.
ผลประโยชน์คล้ายทับซ้อนเหรอ

กฎหมายไม่ได้บอกให้ออกนะครับ
และถ้าบอกว่าผมขัดจริยธรรมเนี่ย
มันก็มีกฎหมายที่ดำเนินการทางจริยธรรมได้นะครับ

ที่ผมลงมาเป็นเลขาเนี่ย

อยู่กรกตเนี่ยโอ้โหมันเป็นใหญ่ใช่ไหม

ที่จะเพิ่มเข้าไป

ออกคำสั่งนั้นเนี่ยดู

บอกว่าไอ้การที่ผมลงเป็นลูกน้องเนี่ยผมไปเอาเปรียบเขาอีก
เอาเปรียบยังไง นะผมบอกผมไม่ได้เป็นกรรมการในการคัดเลือก
ผมบอกกรรมการทั้งสี่ท่านด้วยซ้ำว่าเวลาโหวตหรือประชุมวาระนี้นะ
ผมเดินออกทุกครั้งนะ แล้วผม ก็เรียนท่าน บอกว่า อืม อืมอืม
เรื่องพวกนี้เนี่ยมันเป็นความประสงค์ส่วนตัวของผมที่ผมอยากจะทำงาน
ในลักษณะที่เป็นปฏิบัติการมากกว่า นะครับไม่ได้ ทำงานในฐานะเป็นผู้บริหารฮะ อาจารย์ ใช่
อาจารย์เจ็บใจไหมคือกก ตเนี่ย กำลังจะพ้นวาระนะกำลังจะพ้นวาระนะ ไม่ เจ็บใจครับ
แล้วอาจารย์เนี่ยหนีออกจากกรกตไปเป็นเลขากรกต.
เอา กะ กะว่าจะ อยู่ยาว อ้าวแล้วพออาจารย์ไม่อยู่ ลด ตำแหน่งพยายามจะลดตำแหน่งตัวเอง
เขากลับต่ออายุกกตที่เหลือสี่คนน่ะอาจารย์ไม่เจ็บใจเหรอ?
ก็เป็นโชคดีของท่านนะต้องยินดีด้วย
ว่าท่านเองเนี่ยก็ได้รับการไว้วางใจนะครับคือคิดเผื่อไว้เลย
การคิดเผื่อนี้เผื่อสองคนครับท่านที่หนึ่งก็คือท่านบุญส่ง
ซึ่งจะเกษียณเดือนกรกฎานี้ครบ เดือนกรกฎานี้ นะฮะ อันนี้อยู่ต่ออีก
ท่านบุญส่งเนี่ยจำเป็นอยู่แล้วครับเพราะว่ากกตชุดใหม่เนี่ย
กรกฎามาไม่ทันหรอกกรกตชุดใหม่เนี่ย
ถ้ามาก็จะมาสักประมาณกันยาตุลา ดังนั้นก็การที่ต่ออายุท่านบุญส่ง
ก็เป็นเหตุเป็นผลเพราะว่าถ้าเอาผมออกและไม่ต่อท่านบุญส่งเนี่ย
นิ่งเลยครับเหลือสามคนทำงานไม่ได้ อ่าอ่าฮะ
ดังนั้นการต่อท่านบุญส่งมีเหตุมีผล
ทำให้อย่างน้อยรอยต่อที่จะส่งกรกตชุดใหม่ไม่ขลุกขระ
อัน นี้ดีแล้วนะครับ ก็ยินดีกับท่านด้วยนะครับ ฮะ ฮะ
ก็ให้ท่านลำบากต่อไปอีกนิดนึง นะอีก สักสองสามเดือน ส่วน ฮะ ฮะ
ท่านประธานเนี่ยจะเกษียณเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้า
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยไม่ต้องมีคำสั่งก็ได้ครับเพราะว่า ตุลากันยาตุลาเนี่ยชุดใหม่ก็จะมา
ก็ไม่เห็นจำเป็นจะต้องไปบอกว่าเจ็ดสิบต่อไปจนกว่าจะมีชุดใหม่มา
หรืออาจจะคิดอีกมุมหนึ่งว่าถึงกัญญาตุลาชุดใหม่ยังไม่มา
ถ้ากันยาตุลาชุดใหม่ไม่มาคุณสุภาพมาเมื่อไหร่ทราบไหมฮะ ฮะ
คุณสุภาพนับไปหกเดือนนะฮะจากกันยาก็ตุลาพฤศจิกาธันวามกรากุมภามีนา
อาจจะมีนาหรือเมษาแปลว่าอะไรครับ
แปลว่าชุดสี่คนนี้แหละจะเป็นฝ่ายจัดการเลือกตั้ง
เออ เออ ก็ ใช่สิ เขาเผื่อ ไว้แล้วไง เขาเขาเผื่อไว้แล้วว่า ชุดนี้อาจจะดูแลการเลือกตั้ง คิดเผื่อไว้ก่อนคิด เผื่อไว้ก่อน
ครับผมครับ

เพราะว่าผมก็พูดหลักการนี้โดยตรงมาตลอด
จะเลือกตั้งเอาคนเก่าที่เขาดูแลมาตลอดสี่ปีห้าปี
เห็นประสบการณ์รู้จักคนรู้จักระเบียบกฎเกณฑ์กฎหมาย
กฎิกาต่างสร้างมากับมือให้เขาจัดเถอะครับ
แทนที่ประเภทว่าอยู่กันมาสี่ปี
พอถึงเลือกตั้งปั๊บเปลี่ยนม้ากลางเปลี่ยนม้ากลางแม่น้ำ
มันจะไปไหวหรือ ดังนั้นอาจจะเพิ่งคิดมั้งครับ
หลังจากผมออกเออให้ชุดเก่าทำงานดีกว่า
ทีนี้มาจนถึงวันนี้ ความคาดหวังที่คิดว่าจะได้เป็นเลขากกตเนี่ย

คือเทียบคุณสมบัติผมไม่แพ้
เทียบความรู้ความสามารถวิสัยทัศน์
การมองโจทย์ต่างในการทำงานนี้
ผมน่าจะได้เปรียบค่อนข้างเยอะในง่ายของการที่รู้งานในทั้งหมด
ก่อนที่ผมจะมาเป็นกรกตที่เป็นบอร์ดนะ

ผมกำกับด้านบริหารการเลือกตั้งซึ่งเป็นด้านใหญ่ด้านหลัก
เป็นหัวใจของการกรรมการการเลือกตั้งฮะ
แล้วก็ผมขอเปลี่ยนกับท่านประธานมากำกับด้านบริหารกลาง
เป็นงานแม่บ้านทั้งหมด คืองานเลขานั่นแหละ
ที่จะดูการเงินดูบุคคลดูแผนดูงบประมาณ
ครับนี่ก็เป็นสิ่งที่ผมมีประสบการณ์อยู่
แต่ว่าจะสร้างความลำบากใจแก่กตสี่ท่าน
แต่ถ้าให้ผมให้ผมเดาเนี่ยผมว่าท่าน

คล้ายถ้าเลือกอาจารย์ก็เหมือนกับไม่ไม่เกรงใจ ไปหัก

เพราะฉะนั้นแหมคอสชก็ไม่เอาเรื่องนี้นะ
ผมก็ยังอุตส่าห์ไปโหวตให้เขามาเป็นเลขาเนี่ย

และยิ่งคอสชปลดใครต่อใครได้ตลอดเวลาเนี่ย
มันก็ต้องเกรงกันบ้างนะ
สุดท้ายจะ สถานการณ์มันจะผลักให้เข้าไปอยู่กับเล่นการเมืองไหมอาจารย์

คำว่าเอาตัวรอดก็คือต้องทำมาหากินก่อนคุณสุภาพ
ถ้าเราเอาตัวรอดเราทำหากินได้นะครับ
เรามีความพร้อมในทุกเรื่องเนี่ย
การทำประโยชน์เพื่อสังคมส่วนรวมเนี่ยเป็นสิ่งที่ผมไม่ปฏิเสธ
แต่จะทำอย่างไรจะเป็นหรือไม่เป็นก็ทำประโยชน์ได้นะครับ
อันนั้นเป็นเรื่องที่ผมคงค่อยคิดทำอีกทีหนึ่ง นะฮะฮะครับ
ปีกรองยังไม่เชิดเลย

ได้ ได้ได้อ้าว นะฮะอย่ามาถามอะไรตอนนี้สุภาพ
เอาไว้ถามกันอีกทีหนึ่งตอนหน้าแต่ว่าเมียเขา

ดีใจครับที่บ้านไม่ใช่ภรรยาคนเดียวครับ

แต่ยังมากำชับอีกนะว่า
อย่าจึงยังบอกให้ถอนตัวจากเลขาด้วย ได้ได้ได้

ขอบคุณครับอาจารย์สมชัย

จากกรกต.

หนึ่งถ้าองค์กร

ฉะนั้นต้องตามเรื่องนี้กันต่อ แต่ดูท่านแฮปปี้นะ
ถึงได้บอกว่าที่ออกมาสรุปแล้วเนี่ย